คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่วงการเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ
บอกเลยว่าไม่ได้ดังแค่ประเทศไทยนะคะ
บอกเลยว่าได้รับความตอบรับเนี่ยโอ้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

เพราะนอกจากแฟนคลับชาวเกาหลีจะมาให้กำลังใจเพียบแล้วนะ
ยังมีแฟนคลับจากฮ่องกงก็มา

บินข้ามประเทศมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็แอบบอกข่าวดีว่าจะมีแพลนจัดแฟนมิตติ้งอีกหลายประเทศเลย
แถบเอเชียรวมถึงไกลถึงอเมริกาด้วยนะคะ
ส่วนในประเทศมีแน่นอนรอสรุปสถานที่เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะครับมัน

ที่นู่นครับน่าจะเป็นเพลงเกาหลีครับ

เดี๋ยวใกล้น่าจะมีที่อเมริกาเหมือนกันครับ

ทีเดียวครับผมครับก็คือคอนเสิร์ตที่ดาวครับ
เมื่อไหร่ยังไงบอกได้ไหมคะ น่าจะยี่สิบแปดครับ

ก็ต้องรอเรื่องสถานที่เรื่องอะไรพร้อมครับ
ผลงานการตอบคำถามนะคะ
เป็นตัวของตัวเองจริงนะสำหรับ เขาดูระ
แวงระแวงระแวดระวังภัยยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มีบุคลิกแบบนี้แหละนะคะ